ส่วนโปรกอล์ฟนะครับที่ตอนนี้กำลังพูดถึงกันมากนะครับ
ในระดับโลกนะครับโดยเฉพาะคนไทยด้วย
กับความภาคภูมิใจครั้งนี้ของโปรเมเอริยาจุธานุการ
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับจากสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเป้าหมายต่อไปนะครับก็คือการเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้
สำหรับการเดินทางกลับมานะครับก็บินตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
พร้อมกับพี่สาวของเธอก็คือโมริยาจุธานุการนะครับ
เอริยาก็บอกว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับก็คือ
แล้วก็ขอมอบรางวัลนี้เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ส่วนปีหน้าเป้าหมายคือการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้
แล้วก็จะต้องเลือกแมชการแข่งขันให้มากขึ้น
รวมถึงการเพิ่มฟิตเนสให้กับร่างกายตัวเองแล้วก็หลักจิตวิทยาด้วยครับ